เพราะฉะนั้นแล้วนะคะพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบเส้นทางภาคอีสานบ้าง
เส้นถนัดเลยนะ ครับ แมนภาคอีสานเนี่ยนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาหนาแน่นคือกัน
ดูสระบุรีกันก่อนเลยนะคะก่อนที่จะเลี้ยวขัวนะคะ
เข้านครราชศรีมาเนี่ยนะคะช่วงประมาณสามทุ่มที่ผ่านมา
เส้นทางมุ่งสู่ภาคอีสานช่วงพะหนโยธิน
รอยต่ออำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เข้าสู่เขตอำเภอหนองแคร์สระบุรี
รถเพิ่มขึ้นเรื่อยมากขึ้นเรื่อย
ตอนนี้รถวิ่งเต็มพื้นที่สำหรับเมื่อคืนนะคะ
โดยจะชะลอตัวบางช่วงที่มีการก่อสร้างทางด่วนต่างระดับ

ขณะที่เมื่อเลี้ยวเข้าถนนมิตรภาพ

จุดนี้แหละนะ จุดนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหอยากให้ผ่านไปเร็วเหลือเกินอยากผ่านจุดนี้เร็ว
ปกตินะคะขับเนี่ยก็ต้องใช้คือใช้ความเร็วเยอะไม่ได้อยู่แล้วเป็นช่วงขึ้นเขานี่นะคะ
และแถมรถติดด้วยก็ติดค้างอยู่บนเนินเขานั่นแหละ
มวกเหล็กกลางดงปากช่องลำตะคองตรงนี้
เขาบอกขึ้นเขาสองลูกนะมวกเหล็กกลางดงปากช่อง
มีเขาสองลูกนะคะช่วงนี้นะคะระมัดระวังด้วยแล้วก็เตรียมตัว
สภาพร่างกายแล้วก็สภาพรถให้ดีเป็นช่วงขึ้นเขาด้วย
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เดินทางไปตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงทับกวาง
ในอำเภอแก่งคอยให้กำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชา
พร้อมตรวจการจราจรช่วงเทศกาลสงกรานด้วย
เมื่อวานนี้นะคะ นั่นเป็นช่วงบ่าย ทีนี้อ๋อขออภัยนะคะ
ช่วงสามทุ่มบวกมาอีกหนึ่งชั่วโมง
ตำรวจทางหลวงหินกองสระบุรี
เขาก็เลยจะต้องเปิดช่องทางพิเศษ
หลังจากที่เห็นว่ามีปริมาณรถเพิ่มขึ้น
ร้อยตำรวจเอกพลัชชัยหลุ่มชัยรองสารวัตรทางหลวงหินกองสระบุรี
บอกว่าช่วงนี้ประชาชนเริ่มเดินทางออกนอกกรุงเทพแล้วนะคะ
กลับไปเที่ยวสงกรานรถก็มากขึ้น
ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาก็เลยตัดสินใจค่ะ
เปิดช่องทางพิเศษช่วงไหน
ช่วงหลักกิโลเมตรที่สิบ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสี่ เขตปากช่อง
หากรถเพิ่มปริมาณขึ้นอีกก็จะเพิ่มอีกนะคะ

จะเพิ่มจุดที่กิโลเมตรที่สิบเจ็ดในอำเภอแก่งคอย
จนถึงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบสาม ปากช่องนครราชสีมาค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเส้นทางจากกรุงเทพถนนพหลโยธินขาออก
ก็มีการระบายรถมีการเปิดช่องทางพิเศษเหมือนกัน
ช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบสี่วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ครับไปดูที่พื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหก็ประตูสู่อีสานแล้วนะครับ
ช่วงหัวค่ำในการจราจรบนถนนมิตรภาพเริ่มเบาบาง
มีเพียงบางจุดที่ยังมีรถสะสมมาก
ก่อนจะเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นจุดที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบายพาส
เลี่ยงเมืองนครราชศรีมามุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่น

ก็คือแบ่งเป็นสองสายนะคะภาคอีสาน
ถ้าใครจะลงไปอีสานใต้ก็มีประมาณสองเส้นทางด้วยกัน
อาจจะเป็นนางรองคนเขาตัดสินใจเลี้ยวกันไป
บางคนจะไปอีสานกลางก็คือขอนแก่นก็แยกตรงจุดนี้นี่แหละ

เนื่องจากมันเข้าไปบรรจบกับรถที่วิ่งมาจากถนนสาย๓

ทำให้เกิดเป็นคอขวดบริเวณทางลงสะพานต่างระดับ

แต่โดยภาพรวมแล้วรถยังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ

ขณะที่ภาพรวมการจราจรบนเส้นหลักทั้งจังหวัดนครราชศรีมา
ตำรวจภูทรนครราชศรีมาก็ระบายรถจากจุดที่หนาแน่น
ตั้งแต่ช่วงกลางวันได้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ
ยังคงเหลืออยู่เพียงบริเวณบายพาสเลี่ยงเมืองนครราชศรีมา
และที่ถนนมิตรภาพริมอ่างเก็บน้ำลำตะคอง
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็พยายามระบายรถในช่วงเวลาต่อมา
ตรงจุดของลำตะคองถ้าคุณผู้ชมเหนื่อยนะก็พักหน่อยนะฮะ
เพราะว่าของทางหลวงลำตะคองเขาจัดจุดบริการประชาชน
และตรงนั้นได้นั่งชมวิวจกส้มตำจกข้าวเหนียว
อันนั้นเป็นจุดใหญ่มากจริงสำหรับคนภาคอีสาน
นะฮะตกไก่ย่างกันกินเลยนะฮะ
นอกจากนี้นะคะที่จะได้จกข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างรับประทานแล้ว
เขาบอกว่ามีลีลาโบกรถของตำรวจด้วย
อันนี้เป็นเส้นปราจีนบุรีปราจีนบุรีนี้ออกตะวันตะวันออกได้ใช่ไหม
แล้วก็ไปออกอีสานได้อีก นะฮะทีนี้ไปดู ได้ได้
ลีลาการบกรถของตำรวจที่ปราจีนบุรีกันฮะ
รถเล็กชิดขวานะครับรถใหญ่ชิดซ้ายนะครับรถใหญ่ชิดซ้ายนะครับรถใหญ่ชิดซ้ายนะครับรถเล็กชิดขวานะครับรถใหญ่ชิดซ้ายนะครับรถขวามาทางนี้นะครับรถเล็กมาทางนี้นะครับ
รถเล็กก็ขวาชิดซ้ายชิดซ้ายขวาใหญ่ชิดขวา
นึกว่ากำลังดูรายการรายการหนึ่งที่ตอนนี้เขากำลังนิยมนะ
แรปเปอร์ แรปเปอร์นี่รถใหญ่ชิดขวานะครับ
ชิดซ้ายสินะหรือขวาขวาอะไรนี่แหละ
รถใหญ่ชิดซ้ายนะครับรถเล็กชิดขวานะครับ
นี่เขาแบ่งช่องทางการจราจรนะนี่ลีลาของตำรวจทางหลวงเขานะครับ
ฟังไปก็เราจะได้ตื่นไงช่วงที่เราขับทางตรงนะ

นี้มีการสร้างอุโมงเส้นทางเชื่อมผืนป่ามรดกโลก
ระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับทัพลานค่ะ
ตำรวจอำนวยความสะดวกการจราจร
ก็คือการยืนโบกรถพร้อมพูดผ่านทรโขง
ที่คุณผู้ชมได้ยินไปก็คือแบ่งช่องทาง
รถบรรทุกให้ชิดซ้ายรถกระบะรถเก๋งให้ชิดขวา

ใครที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็บอกน่ารักดี
น่ารักดีแค่ได้ยินเสียงเราก็ยิ้มแล้วนะ
อุโมงจุดนี้ก็เพิ่งเปิดให้บริการนะคะ
เป็นการทดลองใช้ก่อนแต่ว่าถ้ามีรถเยอะ
แล้วก็คนรู้จักเส้นทางนี้มากขึ้นก็อาจจะเปิดให้
ใช้บริการในระยะหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เปิดแบบเต็มรูปแบบนะ